แต่เรื่องหมูเนี่ยกลับกลายเป็นไม่หมูแล้วนะฮะ
เพราะว่าราคามันพุ่งขึ้นตลอดเวลานะครับ
แล้วเขาบอกว่าโอ้โหคาดว่าหมูเนื้อแดงเนี่ย
อาจจะไปถึง สองร้อยสามร้อย ก็ได้นะฮะ
ดังนั้นชาวบ้านบอกงั้นไม่กินหมูดีกว่า

ไม่กินหมูเลี้ยงแล้วไปกินหมูป่านะฮะนี่ครับ
คือเจ้าหน้าที่ไปเก็บบ่วงแล้วนะ
ที่ชาวบ้านเอาไว้ดักหมูป่า
เก็บมาได้หลายสิบบ่วงเลย
เพราะชาวบ้านตอนนี้ออกหาหมูป่ากินแทนหมูเลี้ยงแล้วคุณนะ
เพราะบอกหมูเลี้ยงราคาแพงเหลือเกิน

ก็หันมาล่าหมูป่าแทนนะครับ
คือวันนี้ฮะเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกห้วยยางนะครับ
เขาได้รับแจ้งเหมือนกันบอกว่ามีชาวบ้านเนี่ย
เข้าไปดักแร้วหมูป่าบริเวณป่าหินเทิน
ที่ตำบลแสงอรุณอำเภอทัพสแก่
คุณนี่บางตัวก็ติดบ่วงเจ้าหน้าที่ก็ต้องไปช่วยนะฮะ
เจ้าหน้าที่ชุดลาดตระเวนปูพรมในพื้นที่ดังกล่าว
ไปเจอหมูป่าติดบ่วงติดแล้วหนึ่งตัว
ช่วยชีวิตมันไปปล่อยมันไปนะฮะ
เจ้าหน้าที่เห็นว่าไม่มีแผลขาไม่ได้หัก
แต่อย่างใดก็ต้องปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาตินะครับ
แต่หลังจากนั้นคุณเจ้าหน้าที่ยังเดินปูพรมค้นหาลาดตระเวนกันอยู่ ค้นหาว่ามีบ่วงอีกกี่บ่วงที่มาดักหมูป่าตรงนี้คุณ พบกี่บ่วงแล้วไหมฮะ ห้าสิบบ่วง โอ้ห้าสิบบ่วงกะจะดักหมูป่านะครับ ก็เลยต้องเก็บกู้ออกจากพื้นที่ทั้งหมดนะฮะ เท่าไหร่คะ โอ้โห
ซึ่งทางอุทยานได้ประสานผู้นำท้องถิ่น
ให้ช่วยกันตักเตือนพรานแล้วก็ชาวบ้านด้วยนะครับ
อย่าได้ดักจับหมูป่าในช่วงหมูตลาดราคาแพงแบบนี้
เพราะถึงแม้หมูป่าจะไม่ใช่สัตว์สงวน
แต่การลักลอบจับหมูป่าในพื้นที่อุทยานแห่งชาติ
เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าถือว่าผิดกฎหมายอย่างแน่นอนนะครับ
อืมเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ต้องไปช่วยมันนะนะ